เจาะแจ๊ริมจอ
ทีเนี้ยคงไม่มีใครฮอตเกินบ้านต้มแปด
น้องทีน้องพีลูกพ่อบีมกวีอีกแล้วล่ะค่ะคุณ
บอกเลยว่านอกจากความน่ารักตะมุตะมิของเจ้าแฝดแล้ว
พี่เขายังขยันสร้างตำนานได้ทุกวัน
แล้วมีจะพึ่ง
น้องพีฟึดไปแล้วฟึดไปแล้ว

มามามา ไหนฟื้นยัง

ปาปาปาปาบเขาให้

ก่อนจะไปฟึดแก้มป๊าป๊าก็ฟึดแก้มพิธีเขาให้ก่อน

ว่าแต่พระพีอนาคตหนูเนี่ย